มีเรื่องการสั่งการให้ทุกจังหวัดเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมนะฮะในการเตรียมพร้อมเอาไว้นะครับล่าสุดนะครับ
มีหนังสือของประหลัดกระทรวงมหาดไทยส่งไปยังผู้ราชการจังหวัดทุกจังหวัด
ส่งวันนี้ครับห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะฮะโดยประหลัดกระทรวงมหาดไทย
ขอให้ทุกจังหวัดเตรียมพร้อมในการดำเนินการในกรณีศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สอง
ให้เตรียมดังนี้ครับ ก็มีให้จัดเตรียมพื้นที่รองรับการกักตัวของจังหวัดเอาไว้
ให้มีความพร้อมโดยสามารถพิจารณาใช้พื้นที่ของภาคเอกชนได้
ทั้งในส่วนที่จัดทำเป็นสถานที่กักตัวโรงพยาบาลสนามคลังเก็บอาหารเครื่องดื่ม
จุดรับบริการและจุดประชาสัมพันธ์ให้ข่าว
ให้ชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาชนและทุกภาคส่วน
ถึงความจำเป็นในการปฏิบัติการเพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
โดยให้ประชาชนอยู่ในที่พำนักไม่เคลื่อนย้ายไม่เดินทาง
แล้วก็มอบภารกิจให้ส่วนต่างๆนะรวมทั้งส่วนท้องถิ่นด้วย
ให้ไปซักซ้อมแนวทางซักซ้อมแผนต่างให้เกิดความเข้าใจร่วมกัน
ให้วางมาตรการควบคุมการกักตุลสินค้าโดยเชิญประชุมส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง
หากพบการทำความผิดให้ดำเนินการตามกฎหมายโดยเคร่งครัด
วางระบบแผนจัดระบบการขนส่งสินค้าเครื่องอุปโภคบริโภค
สิ่งของจำเป็นต่อชีวิตประจำวัน
เพื่อดูแลประชาชนถึงระดับหมู่บ้านและชุมชนให้ชัดเจน
และให้กำหนดอยู่ในแผนปฏิบัติด้วย
ข้อสุดท้ายก็คือทุกจังหวัดต้องรายงานสถานการณ์
ภายในเวลาสิบแปดนาฬิกาของทุกวัน
ให้กับทางศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า กระทรวงมหาดไทยได้รับทราบ
ลงนามโดยนายฉัดชัยพรมเลิศประหลัดกระทรวงมหาดไทย
ส่งไปล่าสุดวันนี้เลยนะฮะถึงทุกจังหวัดนะครับ
นั่นก็หมายความว่าเป็นการเตรียมพร้อมเอาไว้ก่อน
เพื่อจะต้องมีการยกระดับมาตรการต่าง
ในการที่จะดูแลกันให้เข้มข้นมากขึ้น

ว่าแม้ว่าเราจะมีผู้ป่วยติดเชื้อสะสมเพิ่มขึ้น
แต่ในแต่ละวันเนี่ยก็มีผู้ป่วยที่รักษาหายแล้วก็ออกจากโรงพยาบาลไปแล้วเหมือนกัน
แต่มันก็ยังมีดราม่าทำนองว่าคนในชุมชนเนี่ยไม่ต้อนรับคนป่วยที่รักษาหายแล้วกลับมา
จริงอยากจะบอกว่าคนที่เขาป่วยด้วยโควิดสิบเก้าแล้วรักษาหายกลับมาแล้วเนี่ยเป็นบุคคลสำคัญเลยนะคะ
เพราะว่าพลาสมาในตัวเขาเนี่ยสามารถเอาไปช่วยเหลือผู้ที่ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลได้
เรื่องนี้คุณหมอเป็นคนออกมาบอกเองนะคะเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านไวรัสวิทยานายแพ
ศาสตราจารย์นายแพทยงผู้วรวรรณนะคะหัวหน้าศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านไวรัสวิทยาคลินิก
โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก เลยบอกว่า
การใช้พลาสมาหรือน้ำเหลืองของผู้ที่หายจากโรคมารักษาผู้ป่วยที่มีอาการจากการติดเชื้อเดียวกันทำกันมานานมากแล้ว
เช่นเดียวกันมีการนำมาใช้ในการรักษาโควิด สิบเก้า สำหรับผู้ป่วยในภาวะวิกฤตที่ประเทศจีนด้วยนะคะ
ซึ่งก็จะมีรายงานรองรับในวารสารที่มีชื่อเสียงเขาบอกว่าได้ผลดีในการรักษา
เพราะฉะนั้นกระบวนการเก็บพลาสมาก็จะต้องมีการตรวจอาสาสมัครที่เคยติดเชื้อโควิด สิบเก้า
แล้วก็วัดภูมิต้านทานต่อเชื้อโควิด สิบเก้า เพื่อยืนยันว่าหายจากโรคนี้แล้วจริงๆ
ผู้ป่วยที่หายจากโควิด สิบเก้า แล้วเนี่ยอยากจะให้มาลงทะเบียนรับการตรวจกรองที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ
เพื่อทำคุณประโยชน์ให้กับผู้ป่วยที่มีอาการวิกฤต
สภากาชาติไทยเองก็มีการออกประกาศเชิญชวนผู้ป่วยที่หายจากโควิด สิบเก้า มาบริจาคพลาสมาเช่นเดียวกัน
เพื่อจะได้เอาไปใช้ในการรักษาโรคแล้วก็ช่วยยับยั้งไม่ให้ปอดอักเสบรุนแรงที่จะส่งผลให้เสียชีวิตได้นะคะ
สำหรับผู้ป่วยที่ประสงค์จะบริจาคพลาสมา มีเงื่อนไขนิดหน่อยค่ะ
คือหนึ่งคุณต้องเป็นผู้ป่วยที่หายดีไม่มีอาการและออกจากโรงพยาบาลแล้ว
หลังออกจากโรงพยาบาลมาคุณต้องกักตัวที่บ้านครบสิบสี่วันแล้วด้วย
ใครที่เข้าเกณฑ์สองข้อนี้นะคะ สามารถมาลงทะเบียนเพื่อที่จะขอเก็บตัวอย่างพลาสมาของตัวเองได้เลยที่สภากาชาดไทย ครับ
ถ้ามีผู้บริจาคพลาสมาพิเศษแบบนี้เพิ่มขึ้นก็จะทำให้ผู้ป่วยในประเทศเนี่ย
ใช้สำหรับผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงนะฮะ

เขาจะไปสกัดของเขาอีกทีท่านไปบริจาคเลือดก่อน

ไม่ใช่น้ำเหลืองอย่างที่เราคิดในมโนภาพอย่างนั้นไม่ใช่นะ

ก็สามารถไปบริจาคกันได้ถ้าคุณไม่มีอาการแล้ว
แล้วก็กักตัวที่บ้านหลังจากออกจากโรงพยาบาลครบสิบสี่วัน
ก็ขอเชิญเลยนะฮะที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาติไทย
และท่านต้องอย่าลืมว่าบ้านเราไม่ได้มีแค่ผู้ป่วยโควิดสิบเก้า

ที่เขาต้องการเลือดต้องการโลหิตอยู่
อุบัติหกอุบัติเหตุโรงพยาบาลทั่วประเทศเนี่ย

เพราะฉะนั้นถ้าท่านสะดวกขอเชิญท่านออกไปหน่อย

เพราะตอนนี้บางที่เขาก็ปิดใช่ไหม
เขาก็ไปรับนอกสถานที่อะไรก็ไม่ได้
เดินทางมาก็ลำบากก็เลยคลังเลือดตอนนี้มันลดลง